ก็ไม่ใช่สามร้อยบาทนั่นแหละ

ไม่ได้หมายถึงคุณหมายถึงคนพูดอะใครพูดล่ะ

ทางพักก็เกินไปทางพักก็แหม

มันสามล้านไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเหรอ

สมมุติว่าผมเป็นดูในอนาคตหรือเปล่า

คุณก็บอกเออก็มาตามช่องทางสิบล้านร้อยล้านก็รับไว้

นี่มันนายกรนายขอมันใครวะ
โดยระบบพักเขาต้องเขาต้องดูต้องถาม
ต้องดูสิครับ ต้องดูสิครับ คุณชูวิทย์เคยเป็นหัวหน้าพรรคการ

อย่างนั้นปกติหักภาษีบริจาคเท่าไหร่

แต่ถ้าเป็นเลยล้านนี่ก็โอ้โห

เขารักเราเขาสนับสนุนเราเยอะขนาดนั้นเหรอ
เขาเป็นเจ้าของโรงงานอะไร

จะไปเสนอตัวจะทำงานเป็นฝ่ายบริหาร

ไม่ใช่เปิดอ้าซ่าใครจะมาบริจาคก็ให้มา

ดังนั้นการบริจาคเงินด้วยทุน

สามารถคอนโทรลนักการเมืองได้

โทนตำรวจคอนโทนนักการเมือง

คอนโทรลพักการเมืองได้

ถ้าทุนสีเทาทุนที่ผิด

ที่ผิดผิดเป็นไม่เป็นประโยชน์

คุณว่ามันตำรวจจะทำอะไรได้ไหม

มันเป็นระดับชาติ ปัญหาอย่างเงี้ย

เออมีเดี๋ยวผมก็จะจัดการให้

ตำรวจเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าตำรวจ
จริงตำรวจก็คือคนที่เป็น
ผู้บังคับใช้กฎหมายอืมแต่ไอ้
ทุนนี้มันเป็นทุนสามาน

คุณคิดดูแล้วกันนะครับ

คุณจะมาบอกไม่ได้หรอกครับว่าไม่รู้ไม่ชี้ใครจะมาให้ก็ไม่รู้นี่
มันไม่ใช่เงินน้อยการให้มาเป็นเงินเกินล้านสามล้านห้าล้านเนี่ย
พักการเมืองต้องดูอยู่แล้วครับว่าคุณเป็นตาสีตาสาหรือเป็นใคร
พอเป็นใครคุณต่อมาคุณก็ต้องไปหาเขาใช่ไหมเออผมมีนโยบายนี้ขอเชิญคุณมาหาลือหน่อย
เพราะว่าคุณมีทุนแล้วถ้าเกิดเป็นทุนยาเสพติดหรือว่าเป็นทุนที่ผิดกฎหมายมาให้เนี่ย
คุณไม่สำรวจแล้วคุณไม่ตรวจสอบต่อไปคุณเป็นรัฐเป็นภาคการเมืองคุณไปเป็นรัฐบาล
แล้วคุณไม่ตรวจสอบอะไรตาสี ดูตาม้าตาเรือก็พังกันพอดี
อันนี้ผมพูดให้ฟังคุณจะตรวจไม่ตรวจก็เรื่องคุณเถอะ
แต่ผมห่วงเรื่องทุนมากกว่าทุนสามานจีนเนี่ยนะครับ
ที่มาทำเรื่องผับศูนย์เหรียญเนี่ยที่มาทำเรื่องต่าง
ซึ่งคนไทยไม่ได้ประโยชน์สังคมไทยไม่ได้ประโยชน์

คนที่ได้ประโยชน์อาจจะเป็นคนบางกลุ่มนะครับ
ที่ได้เงินเศษเงินพวกนี้มานะครับ